เอาใจสาวกันก่อนเลยดีกว่าคุณค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อสุดหาหน้ามือของเรา
กรี๊ดได้เลยคุณดิฉันก็อยากจะกรี๊ดเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าล่าสุดปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้ว

ต้องบอกเลยว่านอกจากผิวขาวอมชมพูแล้ว

ม คนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อรอวันวันที่พบกันวันที่ฉัน

เช็ดเลือดกำเดาก่อนเช็ดเลือดกำเดาตอนนี้เลยเชอรี่ค่ะ

คือผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์เขาเลยนะคะ
เตรียมจะเข้าฉายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ปล่อยแค่ทีเซอร์เนี่ยคุณดูฮือฮาขนาดไหน
คือดิฉันแชร์ตั้งแต่วันแรกที่เห็นทีเซอร์ออกมาเลยคุณ

เห็นผิวขาวอมชมพูแล้วก็กล้ามที่มันแบบชัดเจนขนาดนี้
หลายคนงงว่าพี่ซันนี่ไปได้กล้ามแต่ใดมา
เพราะว่าปกติเนี่ยหุ่นเขาจะแบบผอมสูงขาวใช่ไหมล่ะ
แล้วนี่ดูดิแน่นปึ๊กขนาดนี้นะคะ
ว่าเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มนะเพราะว่าในหนังเนี่ยแซ่บกว่านี้เยอะ
คุณขนาดนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะยังเห็นท่อนบนแบบเนื้อหนังมังสาขนาด

แล้วก็ถือว่าเป็นการซุ่มซ้อมดูแลร่างกายให้เหมาะกับบทบาทนักกีฬาในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
คือเราเราต้องเล่นเป็นนักกีฬาครับ เป็นนักเทนนิส ชื่อว่าดอนสีชังครับ

เป็นนักเทนนิสมือระดับโลกครับเราก็ต้องทำร่างกายให้เราดูว่าเป็นนักเทนนิสครับเป็นนักกีฬาครับ
แล้วคุณฟิตหุ่นนานไหมกว่าจะได้หุ่นเฟิร์ม

ขนาดนั้นเลยนะ อ่ามันจริงๆ

เรารู้สึกว่าตัว character มันคือนักกีฬาครับ

แล้วเราต้องไม่ใช่แบบว่าเป็นกล้ามปูเป็นเป็นนักกล้าม
เพราะเรา คนที่วิ่งตลอดเวลามันคือจะลีนครับ

ไม่โม้ดิฉันเข้าไปแอบส่องในอินสตาแกรม

แต่ว่าเลื่อนมาดูแคปชั่นใต้ภาพเนี่ยมันฮายิ่งกว่าตอนเขาฝึกซ้อมอีก
นี่ไม่ได้แบบมาได้แบบธรรมดานะคุณ
ต้องใช้การฝึกฝนแบบหนักเหมือนกัน
ใช่ก็น่าติดตามนะปล่อยตัวอย่างมา

หลายคนอกหักเนี่ยวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนเลยไม่รู้เป็นไร
ดิฉันไม่อกหักดิฉันก็ร้องเพลง หาสายฝนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันนะมิเตอร์เฮิร์ต
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป